พาไปดูเรื่องของเหตุเพลิงไหม้
เคยได้ยินคำที่บอกไหมว่าเวลาน้ำท่วมไฟไหม้
คนเราจะมีพละกำลังมหาศาล

คราวนี้ยกรถทั้งคันค่ะ อืม
โอ้โหต้องหุ้ยเล่หุ้ยอ้าวหุ้ยเล่หุ้ยช่วยกันยกนะ
ใช่ต้องช่วยกันยกสามัคคีคือพลัง
แต่ในขณะที่ไฟกำลังไหม้อยู่
คือสิ่งที่เพื่อนบ้านและเขาจะสามารถช่วยเหลือได้
ตอนนี้ก็คือเจ้าที่กู้ภัยก็ต้องรออยู่
ก็เอารถออกมาเพราะมันก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของเจ้าของบ้าน

ใช่ค่ะสุดท้ายนะคะหลายสิบคนเลยค่ะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันเอารถกระบะคันนี้สีขาวค่ะ
ออกมาให้พ้นจากระยะไฟไหม้ได้
ชาวบ้านที่มาเนี่ยมากันกว่าสามสิบคนเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีรถมอเตอร์ไซค์อีกสองคันด้วย
สรุปเนี่ยรถเนี่ยรอดปลอดภัยค่ะ
เหตุการณ์ไฟไหม้บ้านเกิดขึ้นตอนประมาณสักหกโมงยี่สิบค่ะ
เมื่อวานนี้เจ้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลวังเจ้านะคะ

บ้านที่เกิดเหตุดูสิมันลุกไหม้ขนาดนี้

เทศบาลตำบลวังเจ้านั่นค่ะจังหวัดตาก
เจ้าของบ้านชื่อว่านายสมเกียจอินมณีค่ะ
ก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แต่เขาไม่อยู่บ้านตอนเกิดเหตุ

มักจะไปทำงานต่างพื้นที่นะ
แล้ววันเกิดเหตุก็ออกไปทำงานต่างพื้นที่พอดี
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยก็ฉีดน้ำบนหลังคาทุบกระจกหน้าต่างเข้าไป
สามารถที่จะฉีดน้ำเข้าไปในตัวบ้านได้นะคะ

มีงานรับเหมาก่อสร้างต่างจังหวัดแล้ววัน
เกิดเหตุนะโอ้โหพยายามจะเข้าไปในบ้านก็เข้าไม่ได้เปิดประตูมันก็มีเสียงระเบิดปุ้งปั้งด้วยมีประตูเหล็กชั้นที่สองอีกต่างหากทีนี้ทางฝั่งของเพื่อนบ้านค่ะชื่อว่าคุณธนกรเนี่ยนารังอายุยี่สิบหกปีเจ้าตัวบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นเลยนะเดินมาถึงเห็นกลุ่มควันไฟลอยที่หลังคาพยายามจะเข้าไปช่วยกันเปิด
ประตูแต่มันมีเสียงระเบิดดังก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาระงับเหตุทีนี้สาเหตุเพลิงไหม้นะคะก็ยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบก่อนว่าตกลงมันเป็นเพราะอะไรกันแน่เนาะ ใช่ ค่ะ ครับ สุดท้ายบ้านก็ถูกเพลิงไหม้นะ มอเตอร์ไซ คันหนึ่งก็ถูกเพลิงไหม้เหมือนกันก็เหลือรถกระบะเมื่อกี้ที่ ชาวบ้านช่วยกันหุ้ยเล่หุ้ยเนี่ยในการที่จะยกออกมาได้นะครับ ค่ะ ค่ะ